คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะครับ
ว่าถ้าหากว่าจากรถแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมมีไว้ในครอบครองเนี่ย
เป็นน้ำมันก็ได้เป็นไฟฟ้าก็ได้เนี่ย
ถ้าหากว่าเราจะหาที่ชาร์จไฟชาร์จแบต
ปัจจุบันนี้มีมากน้อยขนาดไหน
พาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลที่น่าสนใจเหล่านี้กันนะครับ
ถ้าเราเริ่มต้นดูกันก่อนครับคุณผู้ชมหลักๆในปัจจุบันนะครับ
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ทั้งสองท่านก็บอกไปแล้วว่า
เรื่องของสถานีประจุไฟฟ้านั้นอาจจะยังมีจำกัดอยู่
เริ่มจากสถานีประจุไฟฟ้าที่ลงทุนโดยปตทก่อนนะครับ
มี หก จุดทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดครับ
แต่ให้บริการเฉพาะภายในองค์กรนะครับ เพื่อจะทดลองระบบเท่านั้น
สถานีประจุไฟฟ้าที่ตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันปตท.
บริเวณถนนชัยพฤกษ์นะครับนนทบุรีเนี่ย
จะเป็นสถานีจ่ายไฟแห่งแรกของปตท.
ที่จะเปิดให้บริการภายในปีนี้แหละครับ
สถานีแห่งนี้จะมีหัวชาร์จให้บริการ สอง แบบด้วยกัน
ปตทเขามีแผนนะครับจะขยายสถานีประจุไฟฟ้า

เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ แห่งภายในปีนี้ด้วย
นี่คือจากเจ้าแรกปตท.
ถัดมาครับก็คือส่วนการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็กฟนนะครับ
มีจุดชาร์จไฟฟ้าตามที่ ได้นำเสนอไปเนี่ย
สาขาทั่วกรุงเทพและปริมณฑล

หลักๆก็อย่างเช่นสามเสนก็มีวัดเลียบ
ก็มีบางใหญ่ลาดกระบัง ราชบูรณะ แล้วก็สมุทรปราการ
โดยกฟนนะครับเปิดให้บุคคลทั่วไปทดลองใช้งานจริงแล้วนะครับ
แต่ผู้ที่ใช้เครื่องแบบนี้ได้ต้องมีบัตรสำหรับชาร์จไฟด้วย
ไม่ใช่ว่าใครก็จะไปชาร์จได้นะครับ ต้องมีบัตร

ซึ่งจะออกให้โดยฝ่ายวิจัยและพัฒนาการไฟฟ้านครหลวงสำนักงานใหญ่
เท่านั้นนะครับ นี่คืออีกหนึ่งเจ้ากฟน.

ของเอกชนก็มีครับ ก็ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนครับ
ตั้งจุดชาร์จไฟทั้งหมด สาม แห่งในกรุงเทพ
ตึก All Season โรงแรมแมนดารินโอเรนเตนก็มีเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีรถที่ต้องการจะชาร์จไฟ
โดยชาร์จทั้งหมดนี้ยังไม่รวมจุดชาร์จอื่นๆของ
บรรดาพวกผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ

สำหรับพนักงานด้วยสำหรับลูกบ้านด้วยนะครับ

ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการรถไฟฟ้าแบบนี้
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือว่าเป็นรถที่ plug in
เติมน้ำมันได้สลับกับสามารถที่จะชาร์จไฟได้นะครับ
ก็ลองดูรวบรวมข้อมูลมาให้หมดแล้ว
ทั้งราคาคุณสมบัติภายนอกภายในความโดดเด่น
รวมถึงที่ชาร์จมีที่ไหนกันบ้าง